ตอนนี้ตำรวจใช้มาตรการเด็ดขาดกับผู้ค้ายาเสพติด
โดยล่าสุดวิสามันฆาตกรรมผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติดไป สิบเอ็ด คน
โดยถูกมองว่าเป็นการลุกคืบปราบปรามยาเสพติด
ที่ประกาศจะขจัดอาชญากรรมให้หมดจากประเทศภายในเวลา หก เดือน
ท่ามกลางความกังวลว่ามาตรการที่เข้มงวด
จะนำไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชน
วิสามันฆาตกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นในหลายพื้นที่

โดยตำรวจเผยว่าทั้ง สิบเอ็ด คนขัดขืนการบุกจับกลุ่ม
โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติฟิลิปปินส์กล่าว
ว่ามีผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติดกว่า สี่สิบ คน
ถูกวิสามันฆาตกรรมในช่วงเวลาเพียง สี่สิบ วัน
หลังจากที่นายโรดิโกชนะเลือกตั้งประธานธิบดี
เทียบกับช่วงเวลาสี่เดือนก่อนหน้านี้
มีผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติดถูกวิสามันไป สามสิบเก้า คน
ดูเตอร์เต้จะเข้าปฏิบัติหน้าที่ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้
โดยนโยบายสำคัญที่ทำให้เขาชนะการเลือกตั้ง
คือการประกาศที่จะขจัดการค้ายาเสพติดและอาชญากรรมอื่น
ให้หมดไปในเวลา หก เดือน และย้ำกับตำรวจว่าจะสนับสนุนเต็มที่
สังหารผู้ต้องสงสัยที่ต่อต้านเจ้าหน้าที่ด้วยความรุนแรง
ยังเตือนว่าหากพบตำรวจคนใดเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด
ตำรวจคนนั้นก็จะเผชิญชะตากรรมเช่นเดียวกับอาทยากร
ผู้อำนวยการบริหารสถาบันปฏิรูปการเมืองและการเลือกตั้งฟิลิปปินส์
มองว่าคำประกาศของนายดูเตอร์เต้มีผลอย่างยิ่งต่อปฏิบัติการปราบปราม
ของเจ้าหน้าที่ทั้งจากบรรยากาศการต่อสู้กับอาชญากรรมในขณะนี้
และจากที่มีรายงานระบุนะครับว่ามีตำรวจฟิลิปปินส์บางส่วนที่เกี่ยวข้อง
ธุรกิจค้ายาเสพติดอาจทำให้ตำรวจบางคนเร่งปราบปรามพ่อค้ายา
อย่างรุนแรงเพื่อตัดช่องทางที่จะสาวมายังตัวเองได้